เอาล่ะไปดูความคืบหน้าเรื่องของเหตุลอบวางระเบิดรถกระบะที่ยะลานะคะ
ซึ่งเหตุนี้เนี่ยทำให้กำนันตำบลสามัคคีจังหวัดนราธิวาสได้รับบาดเจ็บสาหัส
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้หลักฐานเพิ่มค่ะก็คือกล้องวงจรปิดที่จับภาพคนร้าย
ช่วงที่นำระเบิดไปซุกซ่อนไว้ใต้รถ สาเหตุเนี่ยตั้งไว้สามประเด็นนะคะ
ขัดแย้งส่วนตัวการเมืองท้องถิ่นและสร้างสถานการณ์ความไม่สงบค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานขณะที่นายแมแยแซะเลาะอายุ ห้าสิบเก้า ปี
เป็นกำนันตะบนสามัคคีอำเภอรือสอจังหวัดนราธิวาสถูกคนร้ายลอบวางระเบิดไว้
ใต้ถังน้ำมันรถกระบะยี่ห้ออิซูซูสีดำทะเบียนกไก่จอจานเก้าห้าแปดห้ายะลา
แล้วก็เกิดระเบิดขึ้นที่ถนนซิโรรสตำบลสเต็งอำเภอเมืองยะลานะคะ
แรงระเบิดครั้งนี้ทำให้ไฟลุกไหม้ท่วมรถ นายแมแยเองก็บาดเจ็บสาหัส
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลยะลาค่ะ ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ชุด อี โอ ดี ค่ะ
ก็แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานสิบนะคะไปตรวจสอบ
พบมีชิ้นส่วนประกอบระเบิดแล้วก็เศษชิ้นส่วนรถเนี่ยตกกระจัดกระจายทั่วบริเวณเลยค่ะ
เบื้องต้นคาดว่าเป็นระเบิดแสวงเครื่องน้ำหนักประมาณ สามถึงห้า กิโลกรัม
จุดชนวนด้วยระบบแบบตั้งเวลานะคะ จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บไปพักที่บ้านในอำเภอเมืองยะลา
ระหว่างขับรถจะกลับไปบ้านอีกหลังที่นราธิวาสก็ขับรถออกจากบ้าน
มาถึงแค่แปดร้อยเมตรเท่านั้นเองพบว่ารถเสียงดังผิดปกติจึงจอดรถลงมาดู
ซึ่งกล้องเนี้ยมันจับภาพได้ค่ะ เป็นภาพตอนที่คนร้ายนำระเบิดแอบมาติดไว้ใต้ท้องรถกระบะ
ช่วงเที่ยงคืนเศษของ ยี่สิบแปด สิงหาคม ใช้เวลาติดระเบิดอยู่ประมาณ เจ็ด นาทีก็หนีไปนะคะ
จากนั้นจึงเกิดระเบิดก็คือช่วงใกล้ๆ สิบเอ็ดนาฬิกาของวันนี้ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางโดยรอบบ้านพักผู้บาดเจ็บค่ะ
จะได้หาหลักฐานเพิ่มเติม ส่วนสาเหตุนั้นยังไม่สรุปนะคะ
เบื้องต้นตั้งไว้สามประเด็นเลยก็คือขัดแย้งส่วนตัว เรื่องการเมืองท้องถิ่น
ซึ่งผู้บาดเจ็บเนี่ยเตรียมจะลงชิงเก้าอี้นายกอบตสามัคคี ส่วนอีกประเด็นที่ยังไม่ได้ตัดทิ้งก็คือ
เป็นการสร้างสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ชายแดนใต้ค่ะ